หมอปลาเดินหน้าเอาผิดศูนย์บำบัดยาค้ามนุษย์
นะครับศูนย์บำบัดยาเนี่ยมีพฤติการค้ามนุษย์หรือเปล่า
แล้วหมอปลาชี้ให้เป็นจุดเลยนะบอกว่า
เนี่ยทำเป็นขบวนการอะไรที่ผิดสังเกตบ้าง
นะครับคุณผู้ชมครับนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลานะครับ
เขาไปกับทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นี่ฮะ
พาผู้เสียหายไปเดินตามไปเพียบเลยนะครับ
ผู้เสียหายมาจากศูนย์บำบัดยาเสพติด
วัดท่าผู้ราชบำรุงอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
ไปแจ้งความแล้วก็ยื่นหนังสือกับพนักงานสอบสวน
กองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามนะครับ
ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์บำบัดในข้อหาค้ามนุษย์
หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
ไปช่วยเหลือคนในนั้นประมาณสักสองร้อยสิบหกคนได้นะครับ
หลังจากได้รับการร้องเรียนบอกว่ากลุ่มอดีตผู้เข้ารับการบำบัด
บอกว่าโอ๊ยบำบัดที่นั่นมันไม่ถูกต้องไม่ถูกสุขลักษณะ
อยู่กันแย่มากทำร้ายทรมานร่างกายนะครับจิตใจด้วย
ให้อดอาหารทำร้ายทุบตีต่างนานา
หมอปลาเนี่ยนะครับหลังจากไปช่วยเหลือก็พาผู้เสียหาย
ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ด่านมะขามเตี้ยนะนะฮะ
แต่ก็รู้สึกไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าหมอปลาบอก
ทำไมดูเฉยชาจังเลยนะครับ
แล้วกลัวผู้เสียหายจะไม่ปลอดภัยด้วยเลยมากองปราบปรามดีกว่า
นะครับกองปราบปรามทำได้ทุกเรื่องนะ
ระบุบอกว่าไอ้ศูนย์บำบัดเนี่ยน่าจะเป็นขบวนการนะ
ตำรวจเอ่ยวัดเอ่ยกู้ภัยเอ่ยหมอปลาพูดนะขีดเส้นใต้สามเส้น
เพราะว่าผู้บำบัดส่วนใหญ่มาจากจังหวัดกาลสินร้อยเอ็ด
โอ้เหรอมันต้องมาถึงเมืองกาลเลยเหรอ
โดยมีตำรวจนะนำมาส่งมากที่สุด
บางรายบอกว่าไม่ได้ถูกจับเกี่ยวกับยาเสพติดหรอกนะ
แต่ถูกเอามาบำบัดที่ศูนย์เพราะว่าเอออยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวจะได้ไม่เสียประวัติ
มันเป็นกระบวนการครับมันจะไม่เกี่ยวข้องกับทางวัดไม่ได้
ทางวัดก็ต้องรับผิดชอบเพราะมันเป็นสถานที่ของวัดนะฮะ
แต่ผมบอกเลยว่ามันมากและก็ตำรวจนอกพื้นที่ก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ซึ่งผู้การจังหวัดก็ต้องดูแลด้วยว่า
ปล่อยลูกน้องของท่านเนี่ยมาหากิน
ถ้าอยากร่ำอยากรวยก็ทำนาดิไม่ได้มาหากินกับบนความทุกข์ของชาวบ้าน
ซึ่งเราก็หวังว่าท่านผบตรท่านสุวัสดิ์เนี่ยต้องดูข่าวนี้ด้วย
เพราะท่านเคยบอกว่าถ้านิ้วไหนไม่ดีจะตัดทิ้งก็รู้ว่าท่านจะตัดทิ้งไหม

ก็เมื่อคืนก็ยังมีอีกฮะจะมีการมารับ
เหมือนว่าตอนนี้พยายามจะทำดีกับครอบครัวเขา
แต่ผมถามว่าสิ่งที่คุณจะทำดีตัวนี้มันสายเกินไปไหม
ไม่ใช่มาเล่นงานประชาชนแบบนี้
ซึ่งผมมองว่ามันทุเลศ
นายเอนามสมมุติอดีตผู้บำบัด
เขาบอกเขาดีใจมากนะที่ได้รับการช่วยเหลือออกมา
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่ศูนย์นี้มานานกว่าเก้าเดือนแล้วนะฮะ
ก่อนจะเข้าไปอยู่เนี่ยได้รับการเอ็กซาเรย์ปอดแค่นั้น
ไม่มีการตรวจลงตรวจเลือดหาสารเสพติดอะไรหรอกนะ
ส่วนการใช้ชีวิตในแต่ละวันเขาบอกเหมือนติดคุก
ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่สวดมนต์แล้วสวดต้องเสียงดังนะนะครับ
คือถ้าดังไม่พอหรือว่าทำอะไรไม่ถูกใจเจ้าหน้าที่

แล้วส่วนใหญ่จริงแล้วก็กินวันหนึ่งได้แค่มื้อเดียว
เอาเหรอเออทั้งที่พ่อที่แม่ของผู้บำบัด

ผู้ที่เขารับการบำบัดพูดอะไรไม่ได้หรอก

ขณะที่พระสมศักดิ์เป็นพระก็จริง
แต่ว่าบวชตอนที่อยู่ที่นี่นะ

เล่าบอกว่าเขาไม่ได้ถูกจับคดียาเสพติดนะ
คุณผู้ชมแต่ถูกจับเรื่องดื่มสุรา
พอเข้ามาบำบัดก็ถูกขังอยู่แต่ในห้อง

พี่ถ้าผมจะออกไปข้างนอกบ้างเนี่ย
จะต้องทำยังไงบ้างเขาจ่ายสองหมื่นนะครับ

เพราะที่นั่นเป็นบริเวณวัดด้วยใช่ไหม
แต่เมื่อย้ายออกมาข้างนอกก็ไม่ต่างจากเดิมเขาบอก

พอถูกจับได้ก็โดนทุบสิครับ
คุณผู้ชมครับค่ะนี่คือข้อมูลจากคนที่อยู่ข้างในมาก่อนฮะ
มีคนหนึ่งที่อยู่ใกล้กับหมอปลาตอนที่ไปที่ศูนย์บำบัด

ปรากฏว่าระหว่างที่คนญาติก็มารับ

ยืมโทรศัพท์ของพี่น้ำฟ้าแฟนหมอปลานะฮะ
แล้วไปมาพอโทรไปเนี่ยทางปลายทางปลายสายไม่รับฮะ
พอไม่รับสายใจลุงเทศสลายเลย

ไม่มีใครมารับลุงเทศกลับบ้านแล้ว

ฮะ โทจนกว่าจะสิทธิ์ที่อัษฎางให้กับลุงพจน์นะคะ ถ้าแกไม่รับลุงพจน์กินข้าวก่อนคะ ค่ะลุงพจน์ เดี๋ยวถ้าไงหนูจะบอกลุงพจน์นะคะลุงพจน์ ลุงพจน์กินข้าวนะคะ กินข้าว วายวอนลม นำทางไป เคียงนิ ยามราตรี เพื่อพบเธอ เจ้าที่มี ชีวิต เอาน้ำ เอาน้ำไปด้วยค่ะลุงพจน์
ลุงทศนะทศพรชื่อจริงลุงทศรุ่นลุงแล้วเหรอใช่
อายุมากแล้วแต่ก็ติดยาเสพติดและถูกส่งมาบำบัดที่นี่
คือหลายคนบอกโหเห็นแล้วสงสารเลยสงสารลุงทศเลย
ไปไปมาโชคดีมากสำหรับลุงทศ
หลังจากโทรไปญาติเขาติดงานอยู่แล้วญาติก็โทรกลับมาเขาไม่รู้ว่าในโทรศัพท์พี่น้ำฟ้า
โทรกลับมาว่าใครอ๋อพี่น้ำฟ้าบอกก็ตะเกียลุงทศโทรหาแล้วก็ได้คุยกันตอนที่ได้คุยกัน
ทศรับปากกับปลายสายว่าจากนี้ไป
ลุงทศจะเป็นคนดีแล้วนะฮะ

เป็นคนดีนะรู้ไหม

จากไปคนนี้ครับ

แต่ปลายสายเข้าใจว่าจะเป็นพี่ของลุงทศอีกทีพี่อ้อ

ก็ขยับไปที่โรงพยาบาลสนามของเขาชนไก่
ก็จะมีญาติญาติเนี่ยทยอยมารับผู้ที่บำบัด

จาก สองร้อย ตอนนี้เหลือประมาณสัก
ห้าอ้าวแล้วไงอะไม่มีใครมารับอะ
เมื่อไม่มีใครมารับเนี่ยหมอปลาการันตีแล้วบอกว่า

หากไม่มีใครมารับให้มาอยู่กับหมอปลา
ที่ไหนบ้านหมอปลาจังหวัดเพชรชบุรี
ให้เข้าใจว่าแบบนี้เพื่อความสบายใจ

เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครเจอผีผีอย่าเพิ่งยุ่งกันแล้วกัน
เพราะหมอปลามีภารกิจจัดการกับศูนย์บำบัดยาเสพติดที่กา